อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายคนที่ชอบทำบุญ

แต่มันไม่ถูกมันช้ำใจจะไปทำอะไร
คุณผู้ชม ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้วันลอยกระทง

ก็ไม่เห็นจะต้องตกใจก็ทุกปีก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร ทำใจให้สบายไว้

แต่มีลอตเตอรี่ทำอะไรได้คะคุณนิวนาว

ลอยกระทงแล้วอาจจะไปเจอคู่ในวันลอยกระทงก็ได้

เขาดัด
ลงมาเป็นกระทงยังไง

พี่นี่อาจจะเจอทุกวันนะไม่เป็นไรนะ

วันนี้วันบุญอาจจะเป็นวันดีก็ได้
เรียกว่าเป็นเรื่องของการเอาไอเดีย
ที่นำลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกรางวัลเนี่ยนะคะ
มาสร้างให้มันเกิดประโยชน์และเกิดความสวยงามด้วย
ที่นี่คือบ้านดงไทยตะมนนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็รวมกลุ่มกันที่บริเวณภายในวัดโพทองค่ะ
นำลอตเตอรี่เก่าเอามาทำเป็นกระทง
ประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ
โดยคุณเปล่งเพ็งสว่างเล่าให้ฟังบอกว่า
เริ่มแรกตัวเองและเพื่อนบ้านเนี่ยว่างว่างแล้วจากการ ทำนา ค่ะ
ก็เลยรวมกลุ่มกันแล้วกันที่วัดโพทอง
ใช้ชื่อกลุ่มว่าผู้สูงอายุวัดโพทอง
ผู้สูงอายุกลุ่มนี้เขาก็จะทำกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ
กิจกรรมล่าสุดก็คือนำลอตเตอรี่เก่ามาทำเป็นดอกไม้จันทร์

แล้วก็ทำรายได้เอามาถวายวัดเป็นการบูรณวัดด้วย
ส่วนช่วงนี้ใกล้จะถึงงานลอยกระทงแล้ว
ก็เลยนำลอตเตอรี่เก่ามาพับจับจีบคล้ายกับกลีบบัวนี่แหละค่ะ
แล้วก็นำมาติดกับกระดาษรังซึ่งทำเป็นฐานขึ้นรูปเป็นกระทงแบบนี้ค่ะ
เอามาประกอบกับฐานที่ทำจากต้นกล้วยและใบตองอีกชั้นหนึ่ง
เพื่อให้มันลอยน้ำได้แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ประดับตกแต่งไปตามตัวกระทงนี่แหละค่ะ
แล้วก็เอาไปลอยปรากฏว่าโอ้โหทั้งสวยงามแล้วก็ทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ที่สำคัญนะคะได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี
ก็เลยชักชวนให้กับกลุ่มเพื่อนนี้นะคะ
หรือว่าใครที่มีลอตเตอรี่เก่าเนี่ยเอามา แล้วก็มาประดิษฐ์กัน ค่ะ

ราคาใบละสิบถึงสิบห้าบาทแล้วแต่ขนาด อ๋อ
แล้วก็ช่วยเหลือวัดด้วยเพราะว่าเงินก็จะนำไป
ถวายวัดเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ ศาสนสถานต่าง
แบบนี้ ค่ะ น้องใบตองนี่ ไอเดียดีมาก
คุณชอบเก็บเอาไว้ลอตเตอรี่ที่ทำให้คุณช้ำอกช้ำใจ
เอาล่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่มีคู่ไปลอยกระทงไม่เป็นไร
เราเอาความช้ำจากลอตเตอรี่ลอยไปด้วย
เพราะว่าเวลาเราลอยกระทงเนี่ยเราก็จะต้องขอขมาพระแม่คงคา
ถูกไหมลอยความทุกข์ความโศกทิ้งไป
เพราะฉะนั้นลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกนี่แหละ
คือความทุกข์ความโศกของเรา